ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่หญิงสาวชาวลาวถูกข่มขืน
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะฮะ
มีภาพขี่จักรยานที่ผ่านไปไปแล้วก็ไปตามถึงบ้านแม่ก็ไม่เจอใช่ไหม
สรุปล่าสุดเนี่ยตำรวจตามตัวเจอแล้วนะครับผู้ชายคนนี้ชื่อในเอ็มนะฮะ
ในเอ็มพิพัฒน์จัดชาวนาอายุยี่สิบห้าปีเดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
บายมันไม่ต้องนี่แหละ ครับ เอออันนี้อยากกินยังก็ กินข้าวยัง ยังไม่ได้กิน อ่ากินกันป่ะนี่ยังกินกันป่ะ เขาได้ต้องกินข้าวแล้ว ไม่กินครับแม่นะคนที่ซื้อกินแล้วแต่มันเดี๋ยวมีขนมปังซื้อไก่มีอยู่เนาะไก่ เข้าไป
เดี๋ยวไปกิน กินในรถก็ได้ของเขาไม่เลิกกับข้าวกับข้าวมีหนักมีไก่มีอยู่ ไม่ไปเยี่ยมหัวละแล้วทุกคนมันจิตตาย ไก่ไก่
นี่คือนายพิพัฒน์จัดชาวนาหรือว่านายเอ็มฮะอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุข่มขืนหญิงสาวชาวลาววัย สามสิบ ปีที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองแพร่
ก่อเหตุเอาไว้เมื่อสิบมกราคมนะฮะนี่ฮะ
วันนี้ผ่านมาสองวันจับได้แล้วนะครับสพเมืองแพร่ไปจับได้ที่บ้านแม่นั่นแหละ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตามอยู่นะฮะแต่ไม่เจอนะครับ
บ้านแม่ของนายเอ็มเนี่ยอยู่ที่ตำบลเตาปูนอำเภอสองจังหวัดแพร่
ที่เกิดเหตุเนี่ยก่อเหตุไว้ที่อำเภอเมืองนะครับ
หนีมานี่ก็เกือบร้อยกิโลได้นะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวตอนที่หนีมาเนี่ยเขาหนียังไงหลบตำรวจยังไงเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
ตำรวจไปจับตัวตอนตีสองคืนที่ผ่านมาครับ
คือเจ้าตัวก็ไม่ได้ขัดขืนนะฮะก็ยอมมอบตัวนะครับ
นี่แม่นะแม่กับลูกผัวลูกชายบอกไปกับตำรวจเถอะลูก
ติดคุกเนี่ยไม่ตายหรอกเดี๋ยวแม่จะไปเยี่ยม
ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนนะครับไปดำเนินคดีต่อที่สพเมืองแพร่นะฮะ
คือในเอ็มเนี่ยอ้างเบื้องต้นน่ะ
บอกว่าใจจริงไม่ได้ตั้งใจจะไปข่มขืนเขา
เขาตั้งใจจะไปหาในจ้อนนะซึ่งเคยเช่าบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ
หญิงสาวชาวลาวเนี่ยอยู่อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าเราได้คุยกับผู้เสียหายแล้วเดี๋ยวเธอจะชี้แจงว่าจริงไม่จริงอย่างไรที่ผู้ต้องหาอ้าง
หาในจ้อน แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าไม่มีหรอกคนชื่อจ้อนเนี่ยไม่มีแล้วมาทำทีท่าลักษณะเหมือนกับรังเกียจเขา
แล้วพูดจาต่อว่าแบบแรงนะแล้วก็ไล่เขาออกจากบ้าน
นี่ฮะเขาก็เลยไม่พอใจไม่พอใจก็เลยทำทีว่าเอางั้นขอน้ำดื่มหน่อย
พอเขาจะไปหยิบน้ำให้เนี่ยก็เดินตามเข้าไปนะฮะเขาจะไปหยิบน้ำที่ตู้เย็นเดินตามเขาเข้าไป
ไปถึงก็ต่อยท้องเขาแล้วก็ลากเขาเข้าไปแล้วก็ข่มขืนนี่ผู้ต้องหาอ้างว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับ
พอข่มขืนเสร็จก็เลยขี่จักรยานเนี่ยออกไป ก็ตามที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ภาพที่ในเอ็มเนี่ยขี่จักรยานนี่ฮะคันนู้นนะฮะจักรยานที่ถนนนู่นนะฮะ
นี่ขี่มาเนี่ยฮะที่เราชี้ลูกศรเอาไว้ก่อเหตุเสร็จแล้วนะครับ ขี่จักรยานเสร็จนะ
ก็ข่มขืนเสร็จก็ขี่จักรยานออกไปนะครับนี่ฮะภาพจับเอาไว้ได้
ในเอ็มนะฮะที่เขากล่าวอ้างเอาไว้นะฮะคำบอกเล่าต่างที่ให้การกับตำรวจในเบื้องต้น
ก็นั่งคุยกับเขาดีครับ
คุยกับเขาดีแต่ เขาพูดจากับเรา คล้ายว่า
เขาพูดอย่างนั้นว่าจะบอกเราดีๆก็ได้แต่ด้วยความเราต้องเข้าใจนะว่าเขาเป็นผู้หญิงเนาะ
เขาก็กลัวเขาก็เป็นใครก็ต้องบอกให้ออกไปแต่เขาก็ยังดีมีน้ำใจเอา
ท่านผู้ชมครับทีนี้เดี๋ยวขอภาพที่ผู้ต้องหาในเอ็ม
เขาขี่จักรยานหลังจากก่อเหตุหน่อยนะฮะ
คือที่ขี่จักรยานออกจากบ้านของผู้เสียหายไปเนี่ย
เอ็มบอกว่าขี่จักรยานหนีไปอยู่ที่โรงงานน้ำดื่ม
ตำบลนาจักรห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณหกกิโลเมตรนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ทิ้งจักรยานไว้ที่นั่นแล้วนั่งรถโดยสารกลับบ้านเกิด
ซึ่งก็คือบ้านของแม่ ในตำบลเตาปูนอำเภอสองระยะทางเนี่ยก็ราวเก้าสิบแปดกิโลเมตร
เมื่อคืนนี้ตีสองตำรวจก็ไปรวบตัวได้นะครับ
คือแต่เมื่อวานเนี่ยตอนที่เกิดเหตุนะฮะเมื่อวันที่สิบมกราคมวันเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจเองก็ไปตามนะตามทั้งโรงงานน้ำดื่มไปตามที่บ้านแม่ด้วยนะฮะ
แต่ไม่เจอนะครับในเอ็มเนี่ยบอกว่าตอนที่ผมนั่งรถโดยสารกลับมาถึงบ้านแม่เนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจมาค้นบ้านผมอยู่พอดีนะ
เห็นตำรวจก็เลยอาศัยความชำนาญพื้นที่แถวนั้นน่ะ หนีเข้าไปอยู่ในป่านะฮะ
แล้วทีนี้ในพื้นที่เนี่ยผู้นำชุมชนอะไรในพื้นที่เนี่ยตำรวจเขาก็แจ้งหมด
บอกถ้าเจอในเอ็มเนี่ยให้แจ้งตำรวจหน่อยเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาบอกเขาตัดสินใจเดินออกมาจากป่า
กลับมาหาแม่ที่บ้าน เข้ามานอนกับแม่ในห้องมากราบเท้าขอโทษแม่
สำนึกผิดเพราะว่าตอนที่หลบอยู่ในป่าเนี่ยเสียงตามสายของหมู่บ้านเนี่ยมันได้ยินไปถึง
แล้วเสียงตามสายเนี่ยประกาศบอกว่าเอ็มถ้าอยู่ไหนเนี่ยออกมามอบตัวซะ
แม่เขาขอให้มามอบตัวอย่าหนีเลย ก็เลยคิดถึงแม่คิดได้สำนึกได้
ก็เลยกลับมาที่บ้านแต่ยังไม่มอบตัวขอนอนอยู่กับแม่เป็นคืนสุดท้ายก่อนนะฮะ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้จะไปมอบตัวกับตำรวจแต่เมื่อคืนนี้ตีสองตำรวจก็คงได้ข่าวฮะ
ก็เลยมารวบตัวก่อน เอาให้ชัวร์ฮะตำรวจบอกมาเอาไว้มาจับไว้ก่อนดีกว่า
มาพาตัวไปก่อนเดี๋ยวไม่รู้เช้าเอ็มจะมาหรือเปล่านะฮะ
ชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่ วันนี้ก็เอารถจักรยานที่ในเอ็มใช้ก่อเหตุเนี่ย
เพราะว่าในเอ็มเนี่ยขี่จักรยานคันนี้มาก่อเหตุนะฮะ
คือภาพวงจรปิดมันก็ชัดนั่นแหละแต่ก็เพื่อความรัดกลุ่มของคดีในชั้นต่างๆนะครับ
เอาร่องลงร่องรอยนิ้วมืออะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับ
ในเอ็มเองเนี่ยขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพณจุดเกิดเหตุนะครับ

ก็เลยมาจำลองเหตุการณ์อยู่ที่หน้าโรงพักเนี่ยฮะ

ที่สพเมืองแพร่นะฮะ
หลังจากนั้นก็ฝากขังดำเนินคดีตามกฎหมาย

คือหญิงสาวผู้เสียหายเป็นหญิงสาวชาวลาวนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็โล่งใจนะฮะหลังจากรู้ข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้
ทีนี้ที่ผู้ต้องหาเนี่ย ไปอ้างกับตำรวจบอกว่าลงมือทำไปเพราะว่าโมโหที่มาตามหาเพื่อนไม่เจอแล้วเธอพูดไม่ดีใส่
ยืนยันว่าไม่ใช่เลยเธอไม่ได้ดุด่าไม่ได้พูดอะไรทำให้คนร้ายไม่พอใจเลย
หนำซ้ำยังเอาน้ำให้ดื่มด้วยซ้ำตอนที่ขอน้ำดื่มนะแต่อยู่ดีๆเนี่ยกลับถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกข่มขืนเธอบอกเธอขอยืนยันนะฮะวันนี้ก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วมีนายจ้างกับเพื่อนบ้านเนี่ยเขาช่วยพาไปส่ง ส่วนชีวิตหลังจากนี้นะครับเธอบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยสามีไม่อยู่นายเอ็มก็เลยฉวยโอกาสก่อเหตุนะครับแต่จากนี้ไปจะไม่กลับมาพักที่นี่อีกแล้วนะครับจะขอ
อยู่ที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดแพร่นะเดี๋ยวเสร็จเรื่องเสร็จราวทางคดีความเนี่ยจะขอกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดและที่สปปลาว ค่ะ น้องอู้บดีใส่เขาน้องน้องได้อู้อะครับ ไม่ได้อู้เจ้าเขามา
ติดพันธรรยาเขาเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่กรุงเทพ
ถูกจำคุกอยู่สิบสี่ปีนะฮะแต่ได้รับการลดโทษนะครับ
พ้นโทษจากคุกมาได้ปีกว่า
แล้วก็มาได้เมียใหม่ที่อยู่ที่หมู่บ้านใกล้ใกล้กันนะฮะ
หลังจากนั้นภรรยาใหม่ของเขาเนี่ยถูกดำเนินคดี
ถูกจับในคดียาเสพติดค่ะนะในเอ็มเองนี่ก็อยู่ตัวคนเดียว
ก็เลยไปก่อเหตุเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ทางผู้ต้องหาเองเนี่ย
ที่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยบอกว่ายังขอแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติม
เรื่องการ ประสงค์ต่อทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าของทรัพย์ด้วย
ที่เขาขอแจ้งเพิ่มนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันชาวบ้านบอกว่าผู้ต้องหาคือในเอ็มเนี่ย
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าในเอ็มเนี่ยย่องเข้าบ้านเขาเป็นร้านค้า
แล้วขโมยเงินเข้าไปเจ็ดพันบาทด้วย นี่ฮะ มีคนมาแจ้งอีกเยอะเลยนะครับ ค่ะ
เรื่องนี้นะครับมีผู้ที่แจ้งผู้ใหญ่บ้านเอาไว้
แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งความเพราะว่าในเอ็มเนี่ยพูดอาฆาตเอาไว้ว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นขดงคดีไปแจ้งความเมื่อไหร่เนี่ย
ก่อนถูกจับเนี่ยจะฆ่าให้ตายสักสองศพ
เนี่ยแล้วก็ไปข่มขืนเขา แล้วก็ถูกจับจนได้บอกโอ้โหผม ค่ะ
หนีไปนอนอยู่ในป่าผมได้ยินเสียงตามสายบอกว่าแม่บอกให้ออกมามอบตัว
ผมก็สำนึกผิดออกมาขอโทษกราบแม่นอนกอดแม่คืนนึงค่ะ
จะไปมอบตัววันรุ่งขึ้นตำรวจมาจับผมก่อนเนี่ยเมื่อตีสองเนี่ย
ค่ะแต่ตำรวจบอกดูประวัติคดีแล้วเอ็มเนี่ยโอ้โห
โชคโชนเหลือเกินค่ะ คือเคยติดคุกสิบสี่ปีคดีฆ่าคนตาย
แล้วได้รับการอภัยโทษออกจากคุกมาปีเศษเนี่ย
ก่อเหตุลักษณะแบบนี้แล้วเข้าไปอีกเนี่ยคุณจะไม่ได้รับการลดโทษแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือการกลับตัวกลับใจนะครับแต่ว่าเนี่ยไม่ไม่ได้กลับตัวกลับใจเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับแม่ของนายเอ็มนะฮะชื่อว่านางเทียนนะฮะอายุห้าสิบแปดปี
แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้นะลูกเนี่ยกลับมาที่บ้าน ก็มาเรียกที่บ้านเรียกแม่นะ
ก็พาลูกเข้ามาที่บ้านก็ให้ลูกกินข้าวพาลูกเข้านอน
แล้วตำรวจเนี่ยโทรมาถามข่าวเกี่ยวกับลูกชาย แม่ก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยมาแล้ว
ลูกกลับมาแล้วอยู่ที่บ้านนี่แหละตำรวจก็เลยมารับตัวลูกชายไปนะครับ
ได้คุยกันเล็กน้อยตอนนั้นลูกก็เข้ามาก็เลยบอกลูกว่ามอบตัวเถอะนะ
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด จะให้แม่ไหว้แม่กราบลูกก็ได้นะครับ
คือแม่บอกแม่จะกราบลูกอยู่แล้วแต่ลูกไม่ยอมให้กราบนะ
ลูกอะก้มกราบแม่แทนแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่ผมผิดไปแล้วนะ
เดี๋ยวผมมอบตัวเองนี่ฮะเดี๋ยวฟังนะฮะที่แม่เขาเล่าให้ฟัง
ลูกอายุสั้น ว่าแม่ไม่ต้อง กราบมันก็เลยก้มกราบแม่ ขอโทษ เจ้า แม่จะบอ กว่าแม่ขอเด้อขอว่าให้ลูก นี่ อันมอบตัวยาเจ้านั้นเจ้านี่เจ้า กลับ ไปเป็นคนดี แม่จะไม่ได้เสียใจนักกว่านี้ขอเป็นคนดีไม่ต้องนี่เลิกทุกสิ่งทุกอย่างอืมอืมก็คือแม่จะแม่ จะกราบเขาแต่เขาบ่ ฮื้ออืม อืม อืม อ๋อใช่ไหม
ไม่ต้องยามแล้วของแบบดีที่นี่ แม่อายเขา แม่ก็บอกอย่างนี้ มี อย่างเจ้า เจ้าเจ้ากับเจ้า คนอื่นเขา ไปเจียเขาว่าเขาเจียแม่ อืม เขาก็เขาก็เชื่อแม่เนาะ อืม

วันนี้ที่เขามามอบตัวนี่ก็พ่อแม่ หันแก่แม่เขาว่าอย่างนี้ เจ้า อ่า หัวอกคนเป็นแม่นะฮะ เนี่ยคือเอ็มต้องกลับตัวนะแม่บอกโอ้โหเนี่ย ข่มขืนฆ่าคนตายลักทรัพย์นี่ลูกชายทำหมดเลยใช่ค่ะ